วยคนนี้บอกเลยนะคะถ้าพูดถึงชื่อโจอี้ภูวศิษฐ์เนี่ย
หลายคนก็นึกคิดถึงหน้าทองใครจะไปรู้ว่าสนิทกับคาริสาด้วย
มีการปังกันมีการมูกันเกิดขึ้นด้วยนะคุณผู้ชม
ตอนนี้คุณผู้ชมถ้าพูดถึงโจอี้เจ้าของเพลงดังณหน้าทองนะคะไม่
ใครไม่รู้จักแล้วนะเรียกว่าเป็นนักร้องชื่อดังเลยก็ได้ของยุคนี้นะคะ
ยิ่งเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะที่หนุ่มโจอี้นะคะถูก เอฟ ซี เนี่ย
ปลาเงินใส่หน้าแต่ก็คุมสติได้ดีนะไม่ตอบโต้ก็ทำเอาหลายคนชื่นชมนะ
ทำให้ชื่อของโจอี้เนี่ยเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น
ใครจะรู้ว่าก่อนที่จะโด่งดังหนุ่มโจอี้เนี่ยเขาก็พึ่งสายมูเหมือนกัน
เหมือนคนอื่นเลยคุณผู้ชมเหมือนคนทางคนอื่นเลยเป็นเรื่องธรรมดาเลย
หนุ่มโจอี้เนี่ยเพิ่งประกาศออกสื่อในรายการดังว่า
เรื่องความเชื่อของเขาเนี่ยนะเออก็ทำเพื่อความสบายใจค่ะ
ด้วยการเปลี่ยนชื่อและที่สำคัญใครรู้ไหมบอกให้เปลี่ยน

เดี๋ยวไปสนิทกันตอนไหน
โจโจโจอี้เปลี่ยนชื่อเลยรับรองดังแน่นอน
คู่นี้สนิทกันก่อนที่หนุ่มโจอี้จะโด่งดังอีกนะ
โจอี้ก็ได้ขอบคุณผ่านสื่อ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบอกตรงโจอี้เนี่ย
ไม่มีเงินจ่ายค่าเปลี่ยนชื่อ
คาริสานี่แหละเป็นคนออกเงินให้

เนี่ยสะพานบุญสะพานมูเลยนะ
ได้ฟังแบบนี้ค่ะเมื่อมีโอกาสเจอตัวคาริสา

เจ้าตัวค่ะยังออกอาการแบบงงฮะ

เข้ามาขอพิกัดอยากจะเปลี่ยนชื่อตามบ้าง

เร็วนี้เดี๋ยวจะบอกถ้ายังไงติดตามกันได้
พร้อมกับถ่อมตัวนะว่าไม่มีส่วนผลักดัน

ทุกวันนี้ฝ่ายชายเนี่ยเขาดังนะ
แล้วก็ด้วยความสามารถของเขาเอง

เป็นคนเก่งคนหนึ่งของวงการ อืม คาริสาก็น่ารักนะ เนื่อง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
ไม่เห็นเราอะไรอย่างเงี้ยลองสักหน่อยไหมเขาก็ไป ค่ะ ไม่กล้า take credit อะเออไม่เลยหนูไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยหนูว่าเหมือนหนูไม่ได้หนูไม่ได้สร้างหนูไม่ได้ผลักหนูไม่ได้อะไรเลยมันเหมือนแค่เป็นคนที่อยู่ใน ในครอบครัวเดียวกัน คนแจ้งเกิดคนหนึ่งให้โจอี้ได้ ไหม โอ้โห เป็น ยังไงเขาก็มี การถ่อมตัวนะสำหรับสาวคาริสานะคะ นอกจากนี้ค่ะคาริสาได้พูดถึงเหตุการณ์ที่โจอี้เนี่ยถูก อืม น่ารักจัง
ควบคุมสติได้ดีนะไม่ทำอะไรที่แบบเป็นผลเสียตามมา
ดังแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปไม่รู้ว่าหายไปไหนเออ

พี่ลองคิดดูว่าคนมาโปรยเงินใส่หน้าหนู

เพราะคิดว่าวงการบันเทิงมันจะเจออะไรแบบนี้อีกเรื่อย

ในทางที่เขาเหมือนควบคุมตัวเองได้ดี

หนูก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาไปไหน

ก็บอกว่ามาดามก็ยังคิดถึงโจอี้ดี
ไม่รู้ว่าตอนนี้โจอี้ปากหลักที่ไหน

แล้วก็โทรไปหาเขาหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะโจอี้
งานอาจจะยุ่งไงช่วงนี้กำลังฮอตเนอะ